สถานการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นสองวันติดต่อกันนะครับ
ตำรวจก็สลายกลุ่มทะลุฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นออกจากจุดสตาร์ทนะครับตำรวจควบคุมฝูงชนเดิน
ฉับฉับฉับฉับไปจับผู้ผู้ชุมนุมเลย
นี่นะฮะม็อบสิบเอ็ดสิงหากลุ่มทะลุฟ้านัดหมายจัดกิจกรรมไล่ทรราช
เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีที่เกาะพญาไทยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ประกาศบอกจะเดินเท้าเคลื่อนขบวนไปยังบ้านพักของ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่รหนึ่งรอวิภาวดีรังสิตนะฮะ
โดยกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ก่อน
บริเวณเกาะกลางอนุสาวรีชัยสมรภูมิด้วยการเผาสารพระภูมิ
แล้วก็รูปหุ่นจำลองเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรม
หลังจากเริ่มทำกิจกรรมได้ไม่นานครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยควบคุมฝูงชนตั้งแถวเดินหน้าเข้ามา
ชิดกลุ่มผู้ชุมนุมแบบนี้
แล้วก็จะผลักดันออกจากพื้นผิวการจราจร
ทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยครับเริ่มปลาสิ่งของเข้าใส่นะฮะ

ว่าเป็นการยิงแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเข้าตรึงกำลังโดยรอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ทำให้ผู้ชุมนุมแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ
และระหว่างนั้นครับมีการรายงานว่าผู้ชุมนุม
บางส่วนถูกควบคุมตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหา
ทำให้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
เพจกลุ่มทะลุฟ้าประกาศยุติการชุมนุมในเพจนะ
ในเพจฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสองวันแล้วที่มันเป็นแบบนี้
คือประกาศยุติแล้วแต่คนที่ไปแล้วเนี่ยนะฮะผู้ชุมนุมเดินต่อครับ
หลังจากแก่นำประกาศยุติกิจกรรมก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้น
ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาสกัดผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งนะฮะ

ส่งผลให้ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เนี่ยฮะที่มาเป็นรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ
ไม่พอใจคราวนี้เริ่มจะคว่างปลาเริ่มจะเดินเข้าหากันนะฮะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุม
แล้วก็เริ่มมีการยิงกระสุนยางอยู่เป็นระยะระยะ
เพื่อจะให้ผู้ชุมนุมนั้นสลายตัว
นาฬิกาครับกลุ่มมวลชนนะครับ
ระเบิดและลูกหินใส่เจ้าหน้าที่เป็นระยะระยะ
ฝั่งตำรวจนะครับที่ขึ้นไปอยู่บนทางด่วนทำยังไงล่ะ
ยิงแก๊สน้ำตากับกระสุนยางลงมาฮะ
คือไม่ให้มวลชนจะเข้าไปใกล้ไอ้แนวตู้คอนเทนเนอร์
ที่อีกนิดเดียวก็จะไปถึงหน้ารอหนึ่งรออแล้วนะครับ
แล้วฝนมันก็ตกลงมาฝนตกลงมาเนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมก็หลบไปใต้ทางด่วน
มีการเผารถยกของทางสอนอดินแดงที่จอดทิ้งเอาไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็มีการเผายางรถยนต์ด้วย
แปดนาฬิกาครับนี่ฮะตอนที่เผานะฮะเป็นยางรถยนต์นะ
นาฬิกามีการทุบทำลายแล้วก็ใช้น้ำมันราดเผายางอีกนะครับ
ของตำรวจสนดินแดงทำให้ไฟเนี่ยมันไหม้ขึ้นมาอีกครั้ง
ผู้ชุมนุมที่อยู่รอบก็ตะโกนบอกเฮ้ยระวังรถระเบิดนะ
คือที่แยกดินแดงเนี่ยมีเยาวชนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
ในพื้นที่เนี่ยผู้ชุมนุมก็หลายร้อยคนที่ปักหลักอยู่
อยู่กับรถมอเตอร์ไซค์นะคอยขับไปไหนมาไหน
คุณผู้ชมครับแล้วที่มีภาพแชร์ตามโลกออนไลน์ฮะ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะใส่เสื้อช็อปนะฮะ
นี่เป็นคลิปตอนที่เกิดระเบิดขึ้น
แล้วก็ทำให้มือของเขาเนี่ยฮะ เห็นไหมจังหวะระเบิด เฮ้ย

ยังไม่ทันคว่างแหละพี่ต้นเพราะว่ามือเหลือแค่ข้อ
นิ้วหายไปไหนปิ้วหมดแล้วฮะแหลกละเอียด
ถ้าภาพนี้ไม่ได้เบลอผมเชื่อเหลือเกินว่า
เฟซบุ๊กมันจะต้องขึ้นคาดตา ความรุนแรง ความรุนแรง อ่า
คือแหลกเห็นกระดูกแล้วก็เนื้อที่ลูกลิ่งต้องขออภัย
เพราะภาพไม่เห็นก็นั่นแหละฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยเวลาประมาณสักสิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีได้
ภาพนี้ก็มีการแชร์กันไป
คือเป็นการจุดประทัดยักษ์ฮะ

หลังจากนั้นมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลครับ
เพราะต้องผ่าตัดใหญ่แล้วครับเพราะดูแผลแล้วเนี่ย
จะต้องผ่าตัดตกแต่งกันอีกเยอะเลยแหละ

ยิ่งดึกยิ่งคึกยิ่งมืดยิ่งเดือดฮะ
เดือดขนาดไหนก็คือแก๊สน้ำตาก็มา
รถจีโน่ก็มีกระสุนยางก็แถมตรงนั้นด้วยนะฮะ
โดยเฉพาะช่วงกำลังจะโพเพค่ำ
ใช่ค่ะ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณสามแยกดินแดน
ดินแดงนะฮะก็จะมีผู้ชุมนุมเนี่ยเขารวมกลุ่มกันต่อเนื่อง
เผาหุ่นผ้าเผาหุ่นผ้าจุดประทัดยักษ์
แล้วก็มีการเผชิญหน้าเผชิญหน้าไม่ถึงขั้นแบบประชิดนะ
มีการยิงลูกแก้วมีการยิงแก๊สน้ำตากับสลับไปสลับมาฮะ
ยังไม่พอหลังจากมีการเผาพอมีการเผาปุ๊บ
จีโน่ก็ต้องทำงานทำงานคือยังไม่ได้ยิงผู้ชุมนุม
แต่ดับไฟก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดมันลุกลามอะ

เราเคอร์ฟิลล์เมื่อไหร่จำได้ไหม สามทุ่ม สามทุ่ม

ฉีดดับไฟก็ฉีดมวลชนไปด้วย

สั่งให้มีการยุติไกลเจ้าหน้าที่

ยังไม่ยังไม่มีรายละเอียดเรื่องดังกล่าวนี้

เขามีการแชร์ภาพย้อนไปช่วงกลางวัน
มีการแชร์ภาพคือมันจะมีในโซเชียลมีเดียเยอะเลย
นี่คือหนึ่งในนั้นฮะหนึ่งในนั้นคืออะไร
ขวามือข้างล่างผู้หญิง

พยายามจะขวางกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่คอฝ

จะไปจับอะไรล่ะเขาก็สู้เหมือนกัน

เพราะถือว่าเป็นสาวแกร่งมากฮะ

หลังจากนั้นมีการไล่จับบรรดาผู้ชุมนุม
หนึ่งในคนที่โดนจับไปด้วยป้าเป้า
ป้าเป้าอายุหกสิบเจ็ดปี

เฮ้ยคุ้นคุ้นนี่คนนี้ดังมาก
ป้าเป้าโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถึงขั้นในโลกโซเชียลมีเดียติดแฮชแท็กฮะ
เซฟป้าเป้าป้าเป้าใครนะ
ป้าเป้าเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเสียง
คำด่าคมกริบร้อนแรงเสียงเนี่ยดังกังวานไกล

คนนี้ฮะ ด่าทีไรสถานหัวใจเจ้าหน้าที่เหลือเกิน
ดุเดือดแต่ป้าเป้าที่มันร้อนแรงที่สุด

แต่พี่เขาฝึกเศร้าลินมา

ถ้าลินสามารถที่จะคุมสติตัวเองไว้ได้

นี่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือตอนป้าเป้าเปิดกระโปรง
กระโปรงรถเหรอ กระโปรงกูนี่แหละ เปิดกระ นี่นี่ พังงาบ

เวลาเปิดไปให้เบอร์ภาพทันเปล่า เปิดกระโปรงให้เจ้าหน้าที่คือเป็น

การสู้อะสู้ด้วยสัญลักษณ์ เออ จะมาจับอะไรเรื่องหนาไม่มีอะไรไม่มี เปิดโจ้งๆเลย ค่ะ
วุธเลยนี่ ไม่ใส่กางเกงในเพราะไม่ไม่ไม่อะไรคะ อ๋อ เหรอคะ กลัวคนเห็นเกงใน ผมเลยไม่ต้องใส่เลย เอา

บชปศกองบัญชาการตำรวจปราบตำรวจ ปราบยาเสพติด

ที่ผมบอกว่าตำรวจเดินฉับฉับฉับฉับ

นี่คือความเคลื่อนไหวของการชุมนุมทะลุฟ้าเมื่อวานนี้ครับ